ส่วนข่าวต่อไปคุณผู้ชมครับ
น่าจะเป็นการถอยก่อนแต่ไม่ถอยกรูด
การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับระงับโครงการเปลี่ยนป้ายสถานีกลางบางซื่อ
ที่จะเป็นกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
คาดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องของราคา ค่ะ
กรณีงบประมาณกว่า สามสิบสาม ล้านบาทนะครับ
สำหรับการเปลี่ยนป้ายชื่อสถานีกลางบางซื่อเป็นกรุงเทพอภิวัฒน์
เกิดการตั้งคำถามว่าเป็นการใช้งบประมาณที่เหมาะสมหรือเปล่า
ล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทยออกหนังสือด่วนที่สุด
ถึงบริษัทยูนิคเอ็นจิเนียริ่งซึ่งเป็นผู้รับเหมา
ในการลื้อถอนและติดตั้งป้ายดังกล่าว
เรื่อง ขอให้ระงับการรื้อและติดตั้งงานป้ายชื่อ
รวมทั้งตราสัญลักษณ์ของรอฟทออกไปก่อนครับ
หนังสือลงนามโดยนายนิรุธมณีพันธ์
ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยในฐานะผู้ว่าจ้าง
แต่จากรายละเอียดในเนื้อหาเนี่ยไม่ได้ระบุนะครับ
พยายามจะหาอยู่ว่าสาเหตุของการสั่งระงับคืออะไรไม่มีระบุเอาไว้
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ชี้แจงในการตอบกระทู้สดในที่ประชุมสภาว่า
กระทรวงเร่งติดตามตรวจสอบขั้นตอนการดำเนินโครงการปริมาณงาน

ซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบประกอบไปด้วย รองปลัดกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน
อธิบดีกรมการขนส่งทางรางเป็นรองประธาน
นอกจากนี้ยังมีวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
สภาสถาปนิกนะครับสภาวิศวกรแล้วก็กรมบัญชีกลาง

อย่างไรก็ตามการสั่งระงับโครงการดังกล่าว
เพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปอย่างโปร่งใส
คาดว่าจะใช้เวลาสรุปผลภายในสิบห้าวัน